คะข่าวนี้ต้องบอกว่าทำเอาสาวโบวี่อัธมาเนี่ยถึงกับช็อกกันเลยทีเดียวนะคะ
เมื่อเธอทราบข่าวว่าคุณพ่อของเธอเนี่ยเกิดอาการวูบคาร้านก๋วยเตี๋ยว
เพราะดีค่ะที่มีพยาบาลอยู่ในร้านนะคะนำตัวคุณพ่อเนี่ยส่งโรงพยาบาลแล้วก็ตอนนี้เนี่ยปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
โดยนักแสดงสาวเผยกับบันเทิงไทยรัฐทางโทรศัพท์ว่าขณะนั้นตัวเองกำลังกลับจากการไปปฏิบัติธรรมที่หาดใหญ่
ซึ่งก็ได้รับข่าวจากผู้จัดการส่วนตัวโชคดีที่ตอนคุณพ่อล้มไปศีรษะไม่ฟาดพื้นค่ะ
คุณพ่อเคยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบมาก่อน เมื่อสิบปีที่แล้ว คุณหมอสมองก็บอกว่าเออสมองที่นาที่ตรวจตอนนี้คือมันมันยังไม่ได้มีอะไรผิดปกติ ก็เลยไปตรวจเรื่องหัวใจต่อ
ตอนนี้คาดว่าอาจจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับหัวใจ แต่ว่ายังไม่ได้สรุปผลค่ะ คือเดี๋ยวต้องรอไปฟังผลอีกทีหนึ่งค่ะ
ก็เดี๋ยวรอฟังผลอีกทีนึงนะคะ ถือว่าเคราะห์ดีนะที่ศีรษะไม่ฟาดพื้นเนาะ ใช่ก็เลยไม่เป็นอะไรมากเท่าไหร่นะ
ด้านดีเจชื่อดังค่ะคุณแจ๊ครายเดอร์เองก็ต้องยอมรับนะว่าเขาใจสู้จริงคุณ
หลังจากที่ไปญี่ปุ่นแล้วก็เจอแมลงกัดที่ขาข้างขวาคือปกติแมลงกัดเนี่ยไม่น่าจะเป็นหนักขนาดนี้
แต่ว่าแมลงกัดในครั้งนี้เนี่ยทำให้เขาติดเชื้อแบคทีเรียกินเนื้อคน ถึงขั้นต้องผ่าตัดถึงเจ็ดครั้งอะคุณนอนพักอยู่โรงพยา น่ากลัว
บาลนานกว่า สามสิบห้า วัน หมดค่ารักษาไปเหยียบล้านค่ะ ซึ่งวันนี้บันเทิงไทยรัฐได้เดินทางไปเยี่ยมดีเจอารมณ์ดีถึงขอบเตียงนะคะ พร้อมกับอัป
อาการมาให้ได้ฟังกันด้วยค่ะ ก็ล่าสุดเนี่ย ผลจากการผ่าตัดคุณหมอก็ว่าดีนะครับ
ผ่าตัดรวมอันนี้ด้วยก็จะมีประมาณ น่าจะประมาณเจ็ดรอบได้
แบคทีเรียที่เขาเรียกว่าแบคทีเรียกินเนื้อคนเนี่ยมันก็สามารถเข้าไปได้
ไม่ว่าจะเป็นแผลเล็กน้อยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คือ ต้องระวัง
เป็นล้านนะคะ เป็นล้านแต่เขามีประกันอยู่พี่แจ๊คบอกไว้แบบนี้ ก็ยังไงก็เป็น
กำลังใจให้นะพี่แจ๊คนอกหายเร็วนะพี่แจ๊ครายเดอร์นะ
ไม่ใช่ แจ๊กกะลีนเขาไปเยี่ยมเฉยนะคะคุณ